คุณผู้ชมคะกลับมาในช่วงนี้เตรียมท้องรอกันแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราจะพาไปดูของกิน ถูกต้องแล้ว ค่ะ อืม ใช่ งดอะไรบ้าง ของกินในช่วงหน้าหนาว แบบนี้ต้อง กินอะไรอุ่นๆทำให้ ร่างกายอบอุ่นนะครับของ เย็นอย่าเพิ่งไปกิน ช่วงนี้ผมงดเลยของเย็นเย็นตาโฟ เลิกเลย มันเย็น ก็มันชื่อก็เย็นอยู่แล้ว คิดได้เหรอ เย็นตาโฟนี่มันมันเย็นยังไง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

ไส้เผือกไส้กล้วยก็ขายชิ้นละห้าบาทเท่า กัน ถูกต้องสร้าง รายได้ นี่แบบ เยอะมากเขาบอกว่าวันหนึ่ง สองพัน บาทเลยทีเดียวคุณ โอ้อันนี้ของชอบผมเลย ไส้เผือกเนี่ยอร่อย

เอาล่ะไปอีกที่หนึ่งหน่อยน้องใบตอง

มีขนมชนิดหนึ่งที่เขาขายเพียงปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น
หน้าหนาวแบบนี้กินแล้วมัน กรุบกรับกรุบกรับแล้วยิ่งอุ่นร้อนเนี่ยนะ
แหลมเลยแหลมเลยนางบุญสงฆ์กันทศรีครับอายุสี่สิบเจ็ดปีเจ้าของร้านโต๊กตาก
ตั้งอยู่ที่สี่แยกบ้านเดินหมู่สามตำบลด่านซ้ายอำเภอด่านซ้าย
เล่าว่าเปิดร้านมาเจ็ดปีแล้วนะครับจะทำก๋วยเตี๋ยวขาไก่รสเด็ด
แล้วก็ขนมขาหมูที่ขายดีจนหมดทุกวันขายแบบนี้นี่แหละครับ
โดยขนมขาหมูซึ่งเป็นขนมทานเล่นนะครับมีร้านนี้ขายเพียงที่เดียว
แล้วก็ทำมาจากแป้งข้าวเจ้าแป้งสาลีแป้งมันแป้งข้าวเหนียว
ใส่น้ำคลุกเคล้ากับฟักทองมันแล้วก็หั่นเป็นฝอยชิ้นเล็ก
นอกจากนี้ยังมีถั่วดำด้วยนะนำลงไปทอดรวมกันในพิมพ์ที่เป็นแบบแม่พิมพ์
กลมเพื่อให้รูปลักษณ์มันออกมาเป็นแบบกลมแล้วก็มาหั่นเป็นชิ้น
เสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดนะครับ
อย่างที่บอกยิ่งทานร้อนยิ่งอร่อยแต่ถ้าร้อนมากไปก็ลิ้นพองนะครับ

เขาบอกว่าวันหนึ่งทอดขายได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบชิ้น
ถ้ารวมเต้าหู้ทอดก็ตกมาสองร้อยชิ้นต่อวันแหละครับ
ขาย หก ชิ้น ยี่สิบ บาท ขายได้ประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย บาทนะครับ
ร้านนี้เนี่ยเปิดขายตั้งแต่สามโมงเช้าไปจนถึงบ่ายสามโมงทุกวัน

ใช่ชอบมากดิฉันชอบทานพวกแบบเต้าหู้ทอดเผือกทอดอย่างนี้
แต่ว่าไอ้ขนมขาหมูเนี่ยยังไม่เคยลองไง

ต้องลองหาดูซะแล้วเนี่ยหลายข้อความส่งทางไลน์บอกว่าอยากทานข้าวจี่
บางคนบอกอยากทานข้าวจี่กับส้มตำไก่ย่าง

น่าสนใจนะคะเอาไปดูกันต่อที่จังหวัดกาลสินกันบ้าง
เมนูเด็ดที่พลาดไม่ได้ที่กาลสินก็คือ

วางขายแผ่อยู่แบบนี้

ช่วงนี้เนี่ยชาวบ้านเขาก็พากันซื้อหาเพื่อนำไปปรุงเป็นอาหารกันมากมายเลยนะคะ
แม่ค้าขายหนูนาเขาบอกว่าหลังจากเก็บเกี่ยวข้าวนาปี
ทำให้มีหนูนาออกมากินเมล็ดข้าวที่ร่วงหล่น
ชาวบ้านก็เลยออกล่าหนูไปกินกันต่อเลยทีเดียว
หนูออกล่าข้าวนะคะชาวบ้านชาว
พ่อค้าแม่ค้าก็เลยล่าหนูออกมาให้คนกินต่อ
เพราะว่าหนูกินข้าวไปแล้วเราไม่ต้องกินข้าวค่ะ

หนูนาเนี่ยก็ต้องบอกมันเป็นศัตรูของต้นข้าวด้วย
อยู่กับขนาดของแต่ละตัวซึ่งส่วนใหญ่ก็จะนำไปย่างค่ะ
แล้วก็ทำไปเป็นแกงอ่อมบ้างอะไรต่างแบบนี้นะคะ
ซึ่งหนูนาในช่วงนี้เขาบอกว่าจะมีรสชาติอร่อย
เนื้อมันแล้วก็หอมเพราะว่าหนูนาเนี่ยออกมากินเมล็ดข้าวนั่นเองนะคะ
ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็ยังเชื่อกันว่าหากได้กินหนูนาแล้ว
ทำให้ร่างกายอบอุ่นคลายความหนาวเย็นได้ด้วยเขาเชื่อกันแบบนี้
ด้านสาธารณสุขจังหวัดกาลสินก็ฝากเตือนผู้ที่ชื่นชอบกินหนูนาค่ะว่า
ก่อนจะกินควรทำความสะอาดแล้วก็ปรุงให้สุกทุกครั้งก่อน

ก็สำหรับหนูนาเนี่ยก็พอจะทานได้เพราะมันอยู่ตามธรรมชาติถูกไหม
อย่าไปเข้าใจผิดกับหนูบงหนูบ้านหนูท่ออย่างนี้ไม่ได้
ถึงตัวจะใหญ่ใกล้กันแต่ไม่ได้นะคะ
ดิฉันตกใจนึกว่าแมววิ่งผ่านขานี่หนูค่ะ
เอาพูดถึงเรื่องความใหญ่คุณผู้ชม
เดี๋ยวจะพาไปดูผลไม้ไซส์ยักษ์ใหญ่
เริ่มเทิมเลยแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนคุณผู้ชม
ไปดูกันที่จังหวัดขอนแก่นแล้วก็ระยองนะครับ

โอ้โห โอ้โห มันใหญ่จริงๆครับคุณผู้ชม
ก็ฟักทองยักษ์ไงล่ะครับที่เห็นกันอยู่นี้

ส่วนน้ำหนักนั่นแหละครับ ไม่เบาเลย
เพราะลูกหนึ่งหนัก สามสิบ กิโลกรัม
ส่วนอีกลูกนั้นหนัก ยี่สิบเอ็ด กิโลกรัม
เรียกได้ว่าใหญ่ยักษ์กว่าฟักทองทั่วไป

ก็ต้องแวะไปที่สวนพฤกษศาสตร์บ้านร่มเกล้าพิษณุโลก
ในพระราชดำริ ซึ่งอยู่ในอำเภอชาติตระการนั่นเองครับ
เจ้าหน้าที่บอกว่าได้ต้นพันธุ์ฟักทองยักษ์
มาจากสวนพฤกษศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่
จึงนำมาลงดินเพาะปลูกเป็นเวลานานกว่าหนึ่งปี

ซึ่งยังอยู่ในช่วงการพัฒนาขยายพันธุ์เพิ่ม

สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรในระแวกนี้ครับ

น่าจะมีการส่งเสริมให้ แปลงต่างๆ

เพื่อเวลาแขกเข้าชมจะมีความหลากหลาย
นอกจากชมสตรอเบอรี่องุ่นแล้วเนี่ย
พืชผักต่างๆแล้วอาจจะมีฟักทอง
ไว้นักท่องเที่ยวไว้ชมหรือถ่ายรูป
อีกทีหนึ่งอาจจะเป็นให้เขาไว้ทำเพื่อจำหน่ายก็ได้เหมือนกัน
พอผลผลิตราคาต่อลูก
มันอาจจะสตาร์ทตั้งแต่ สองร้อย ห้าร้อย พัน

มองเผินๆก็อาจคิดว่าเป็นแอปเปิลนะครับ

เพราะเจ้าผลสีเขียวนี้คือพุษาจัมโบ
ผลผลิตขึ้นชื่อของอำเภอบ้านฉาง

คุณลุงวารินชิตะปัญญาเจ้าของสวนบอกว่า
พุษาจัมโบ้มีลักษณะพิเศษคือผลใหญ่ หวานกรอบอร่อย
และจะบังคับให้ออกผลผลิตในช่วงฤดูหนาว
คือช่วงตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน

เพราะเป็นช่วงที่พุษามีรสชาติที่ดีที่สุดครับ
ส่วนสนุนราคาก็อยู่ที่กิโลกรัมละ สี่สิบถึงแปดสิบ บาท

ราคาก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทครับ

กลับไปลิ้มชิมรสประมาณ ห้าถึงเจ็ด ลูก

ตอนนี้มียอดสั่งจองจำนวนมาก
ล้นไปถึงต้นปีแล้วนะครับ

เห็นสีแดงแป๊ดสวยแบบนี้
มันไม่ใช่ผลไม้รสหวานหวานเหมือนสีแดงแดงนะครับ
แต่เจ้านี่คือพริกพันแอปเปิ้ล

เจ้าของสวนในอำเภอนาแก่จังหวัดนครพนมบอกว่า

ส่งผลดีอย่างมากต่อการปลูกพริกพันแอปเปิ้ล
เก็บเมล็ดส่งขายต่างประเทศนะครับ
ซึ่งใช้เวลาปลูกประมาณ สี่ถึงห้า เดือน

ซึ่งจะต้องแกะเมล็ดพริกไปตากแดดให้แห้ง
แล้วค่อยนำไปขายในราคาที่ไม่ธรรมดา
เพราะขายได้ ราคา สูงถึงกิโลกรัมละ หกพันห้าร้อย บาทได้ ได้ได้ คือหมายถึงว่าถ้าขาย

เฉลี่ยแล้วผลผลิตในพื้นที่ สอง ไร่ของคุณพี่ จะได้เมล็ดพริกไม่ต่ำกว่า สี่สิบ กิโลกรัม ก็รับทรัพย์กันไปเบาๆนะครับ เกือบ สามแสน บาททีเดียว
เจ้าพริกแอปเปิ้ลนี่ยังเป็นพืชที่ใช้น้ำน้อย
เหมาะสำหรับการปลูกในหน้าหนาวหรือหน้าแล้ง

ก็จะสามารถทำนาปีต่อได้ในช่วงหน้าฝน

ที่อาจจะกลายมาเป็นรายได้หลักได้เลยนะครับ
ใหญ่มากเห็นสีแดงสดแบบนี้ไซส์แบบนี้
อย่าเผลอกัดนะคะไม่ใช่แอปเปิ้ลนะคะ
แต่ละอย่างแต่ละชนิดนี่ก็บิ๊กเบิ้มบิ๊กไซส์ทั้งนั้นแหละครับคุณผู้ชม

อยากจะขึ้นนั่งจังเลยเผื่อจะพบเจ้าชาย
ดิฉันมโนไกลมาก

เป็นคนแบบมีความมโนเป็นที่ตั้ง
ปกติพุษามันจะลูกแบบไม่ใหญ่ไม่โตนิดนึง

ถูกต้องแล้วน่าทานมาก
เอาล่ะจากเรื่องใหญ่มาดูแบบเล็กแต่เปลี่ยนไปด้วยคุณภาพบ้างไหม
ต้องแล้วมาดูไซส์จิ๋วแต่ก็ไม่จิ๋วนะ

สำหรับร้านนี้เลยเขาขายขนมจีบซาลาเปล่าในราคาลูกละหนึ่งบาทเท่านั้น
ที่จังหวัดสุโขทัยเดี๋ยวไปดูกันว่าจะอิ่มหรือเปล่า
เห็นแบบนี้แล้วต้องบอกว่าไส้แน่นอยู่นะคะ
บาทก็หนึ่งบาทเถอะไม่ธรรมดานะจ

เรียกได้ว่าไส้นี่ไม่ได้น้อยตามราคาเลย

นางสาวน้ำทิพย์นาคขำค่ะอายุสามสิบเก้าปี
เจ้าของร้านสาระเป๋าหน้าขำอยู่ในซอยสุสานจีน
ตำบลเมืองสวรรคโลกอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
เล่าให้ฟังว่าได้มีการทำสาระเป๋าแล้วก็ขนมจีบ
ขายมาหลายปีแล้วค่ะโดยช่วยกันกับญาติญาตินะคะ
แต่ว่าสาระเป๋าที่ร้านจะแตกต่างกับที่อื่น
คือจะปั้นขนาดเล็กแล้วก็ขายเพียงลูกละหนึ่งบาทเท่านั้นเอง
ส่วนไส้ก็จะมีทั่วไปเลยค่ะ
ก็คือไส้หมูสับถั่วดำใบเตยแล้วก็ไส้ช็อกโกแลต

ก็จะเหมือนกับสาระเป๋าลูกใหญ่ที่ขายตามท้องตลาดนั่นแหละ
แต่ละวันนะคะทำสาระเป๋าขายได้วันละ หนึ่งพันห้าร้อย ลูกเนี่ย
ส่วนขนมจีบก็จะขายได้ ขายชิ้นละหนึ่งบาทเช่นเดียวกันนะคะ
ซึ่งที่ร้านก็จะทำวันละประมาณ สองพัน ชิ้น
โดยจะมีการทำแบบวันต่อวันสดใหม่เลยทีเดียว

ค่ะ ทำไมเราถึงปั้นซาลาเปาลูกละบาทขายครับ

แล้วก็ขายที่โรงเรียนด้วยขายง่ายค่ะ

บางทีก็ทำไส้ช็อกโกแลตบ้างใบเตยบ้าง

แต่ถ้าขายได้ก็วันหนึ่งก็ประมาณเกือบพัน

ก็ลูกระบาดเหมือนกันก็ทำปั้นวันละประมาณ สองพัน ลูก สองพัน กว่าค่ะ

ขายหมดทุกวันนะคะทำวันต่อวันนะคะ

ทำวันหนึ่งเป็นพันลูกเลย
ปั้นกันจนมือแบบเมื่อยกันเลยทีเดียว
ไซส์แบบนี้เนี่ยน้องใบตองสักกี่ลูกดีถึงจะ
ว่าเต็มที่นะสามลูกมีจุกแล้วเหมือนกันนะ
ถ้าสามลูกเนี่ยสามบาทนี่ก็ถือว่าถูกมากนะคะ

นอกจากจะมีการขายที่หน้าร้านแล้วนะคะ
ยังมีพ่อค้าแม่ค้าไปรับสาระเป๋าแล้วก็ขนมจีบไปขายต่ออีกด้วย
โดยเฉพาะพวกร้านหมูกระทะเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นลูกค้าประจำเลยทีเดียว
มีคุณผู้ชมไลน์มาบอกผมมีสี่บาท

ก็อาจจะเป็นสาระเป๋าสองลูกขนมจีบสองลูก
ก็อิ่มกำลังดีนะได้สองรสชาติผสมผสานกันไป

เอาล่ะคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวคราวนี้

เป็นติ๋ มซำ คุณชอบอะไรใหญ่ๆ

ไปดูติ่มซำถาดเบอร์เริ่มกันครับ
ใหญ่จริงใหญ่จังไม่เชื่อไปดูในช่วงของตลอดกินครับ
ติ่มซำเข่งยักษ์ร้อนๆหน้าตาน่ากิน
เป็นเมนูของร้านเชฟกระทะแตกติ่มซำจัมโบ
ในตำบลมะขามเตี้ยอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี
ว่ากันว่าเมนูนี้เป็นเมนูที่พ่อค้าคิดค้นขึ้นมาใหม่
เพื่อต้อนรับเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงค่ะ
โดยคุณพี่บพิษบ่วงราชบพิษอายุ สามสิบสี่ ปีเจ้าของร้านบอกว่า
ได้ศึกษาการทำติ่มซำมาจากจังหวัดตรัง
ก่อนตัดสินใจเปิดร้านด้วยไอเดียการทำติ่มซำเข่งยักษ์ที่ไม่เหมือนใคร
อัดแน่นไปด้วยวัตถุดิบที่มาจากอาหารทะเลสดๆ ในราคาสุดคุ้มเพียงเข่งละ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้น
อันนี้คือการจับแต่ละเมนูที่พิเศษนะครับ
อย่างเช่นปกติเนี่ยกุ้งเราอาจจะใช้กุ้งตัวเล็กนะครับ
นะครับ กรรเชียงปูก็จะเป็นกรรเชียงที่มีความสดนะครับ
เราติดต่อกับแพรที่แกะปูต้มโดยตรงนะครับ
เราจะได้ของที่สดมากๆนะครับแล้วก็ อย่างเมนูอื่นๆเนี่ย
ปกติเนี่ยหากินที่อื่นไม่ได้ครับ
พอเรามารวมแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้ไม่ได้ขายในราคาที่สูงมากนักนะครับ

ผมเชื่อว่าติ่มซำจัมโบ้เข่งเนี้ยมีความคุ้มค่าสำหรับผู้บริโภคที่สุดครับ
นอกจากติ่มซำเข่งยักษ์แล้วยังมีเมนูข้าวมันทะเล
ที่เจ้าของร้านลงมือทำเอง
เผยเคล็ดลับการทำข้าวมันที่ไม่เหมือนใคร
ด้วยการหุงข้าวหอมมะลิผสมขมิ้นและเครื่องเทศ

เสิร์ฟพร้อมกับเนื้ออาหารทะเลสด
ไม่ว่าจะเป็นเนื้อปลาเก๋าและก้ามปูม้า
กินคู่กับน้ำจิ้มเต้าเจี่ยวมะนาวสด
ให้รสชาติอร่อยเข้ากันอย่างลงตัวทีเดียวค่ะ
ที่สำคัญราคาเพียงจานละ หกสิบเก้า บาทเท่านั้น
สร้างความประทับใจให้กับลูกค้าที่ไปกินได้เป็นอย่างดีค่ะ
ไปดูอีกหนึ่งเมนูที่จังหวัดหนองบัวลำพู
กับเมนูสเต็กที่ชื่อว่ารักล้นถาด
ด้วยการนำเนื้อสเต็กนานาชนิดมาจัดใส่ถาดไซส์บิ๊กแบบนี้
โดยคุณพี่พัทรวัฒน์วงตรีศรีและคุณสุพิศักดิ์บัวขาว
สองสามีภรรยาเจ้าของร้านบัวขาวสเต็กบอกว่า
เริ่มจากมีลูกค้ามากินที่ร้าน
พร้อมกับบอกว่าอยากกินสเต็กหลากหลายเมนู
จนเกิดไอเดียนำเนื้อสเต็กมารวมกันในเมนูเดียว
และตั้งชื่อว่ารักล้นถาด
กลายเป็นเมนูรับลมหนาวที่ไม่เหมือนใคร
แถมการันตีความอิ่มเพราะอัดแน่นไปด้วยเนื้อหมูสันนอก
สันคอหมู อกไก่ และเนื้อปลาดอรี่ที่คัดสรรเป็นอย่างดี
นำไปหมักซอสสูตรพิเศษนานกว่า สิบสอง ชั่วโมง
และนำไปทอดให้หอมก่อนจัดเรียงบนถาดขนาดไซส์บิ๊ก
ดูหน้าตาน่ากิน แม้สเต็กร้อนๆช่างเข้ากับอากาศหนาวจริงๆค่ะ
สำหรับเมนูสเต็กรักล้นถาดจำหน่ายเพียงราคาถาดละ หกร้อยสี่สิบเก้า บาทเท่านั้น
เหมาะสำหรับ ห้า คนขึ้นไป รับรองอิ่มกันทั่วหน้าค่ะ
ซึ่งนอกจากจะมีเนื้อสเต็กทั้งสี่อย่างแล้ว
ยังมีสลัดผักชุดใหญ่ ไข่ต้ม ฮอทดอก ข้าวโพด และเฟรนช์ฟราย
ราดด้วยซอสสูตรเด็ดของทางร้านอีกด้วยค่ะ
โดยหลังจากเมนูนี้วางจำหน่าย
ทำให้มีลูกค้าเดินทางไปลิ้มลองรสชาติกันอย่างต่อเนื่อง
และบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า คุ้มเกินคุ้ม ทั้งปริมาณและราคาค่ะ
คุ้มมากค่ะเห็นแบบนี้แล้วดิฉันว่าสิบคนก็ไม่หมดนะ
หกร้อยกว่าบาทแต่ว่าแบบใหญ่มากเลยสเต็กแบบชิ้นแน่น
เอาล่ะคุณผู้ชมอิ่มน้ำสำราญในช่วงนี้ไปแล้ว

มีบางคนสั่งสาระเป๋า

ดิฉันสั่งไม่ได้นะคะดิฉันก็อยากทานอยู่
มีบางคนบอกว่าขอสักยี่สิบลูก
อีกท่านหนึ่งบอกว่าขอทานติ่มซำสักสองเข่ง
เดี๋ยวค่ะคุณผู้ชมค่ะเข่งมันเท่านี้นะคะ
เข่งนี่คือใหญ่มาก แต่ได้อ่านแล้วก็รู้สึกชื่นใจ
แต่ เจ้าของร้านห่ ลายๆร้านนะ ครับ เชื่อว่าลูกค้าเยอะอย่างแน่นอน ใช ถูกต้อง
เอาล่ะพักเรื่องของของกินช่วงหน้ายังมีเรื่องราวสนุก